กลายเป็นมีรถกระบะที่โดนรถบัสพุ่งชนสามคัน
คนที่นั่งอยู่ท้ายกระเด็นมามาสลบอยู่ตรงถนนเลยค่ะ
โอ้โห มาจากไหนนะคุณ
คือจังหวะนี้ที่รถบัสน่ะมาแบบนี้

ก็โดนพุ่งชนไปตรงนู้น
น่ากลัวมากเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะคือรถบัสที่ไป
ทีแรกเขาชนท้ายกระบะก่อนกระบะขาวจอดติดไฟแดงใช่ไหม
อันนี้สามแยกทวีชัยที่ผนโยธินตาคลี
ถนนผนโยธินอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ครับ
แล้วพอมันเสียหลักไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วคุณ
ฝั่งนั้นน่ะโอ้โห ดูสิคันนั้นก็พยายามจะถอยนะ

คันขาวพยายามจะเดินหน้าหนีเหมือนกัน
คันขาวอะรอดแต่คันเทานั้นนะคะ
ผู้โดยสารที่อยู่บนกระบะคันเทาน่ะมากันสี่คนได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วมีคนนึงกระเด็นตกลงมาจากท้ายกระบะ
หล่นลงมาอยู่ตรงพื้นถนนสลบเลยค่ะ
แล้วรถบัสที่มันเห็นสุดมุมกล้องวงจรปิดไปทางนู้น
มันไปเฉียวชนกระบะอีกคันนึงเพิ่มด้วย

คันที่สองคือคันเทาแล้วก็อีกคันหนึ่ง
นี่แล้วดูมุมนี้สิฮะคนแตกตื่นตกใจนะฮะ

โอ้โหแล้วยังไม่หยุดนะ ไปไปไปไปไปอ๋อ

โหคนในร้านนี่ลุกขึ้นมาดูเลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
รถบัสคันนี้ไปจอดอยู่ตรงริมฟุตปาด
คือห่างจากสามแยกมาสักสองร้อยเมตรได้อะ

คนขับรถบัสน่ะอายุห้าสิบแปดปี

ดูสภาพหน้ารถกระจกมันร้าวแตกแบบนี้
คนขับรถเองเนี่ยก็หมดสตินะคะ

คนขับรถบัสส่งโรงพยาบาล

ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าได้ยินเสียงโครม
โคมแรกเนี่ยก็คือชนกระบะคันแรกที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่
แล้วหลังจากนั้นเสียงที่ตามมามันเหมือนกับว่าคล้ายกับเบรกอะ
เบรกเสียงแบบเอี๊ยดสลับกันมาสองที
เขาก็วิ่งออกมาดูเห็นแล้วแหละว่ารถบัสย้อนสอนไปจากแยกนะคะ
ทีนี้ตัวคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็รีบไปกับเพื่อนเลย
รีบเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมสามีของคนขับกระบะคันสีเทาเขาเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าภรรยาผมน่ะ เพิ่งจะเสร็จจากงานรับเหมาก่อสร้าง
กำลังจะพาคนงานกลับไงคนงานนั่งอยู่ท้ายกระบะสามคน
แล้วภรรยาผมนี่กระบะคันเทานี้นะคะ ภรรยาผมน่ะเห็นว่ารถบัสพุ่งเข้ามาเนี่ยครับ
พยายามที่จะเบี่ยงแล้วก็มีจังหวะถอยหนีนิดนึงเมื่อกี้ค่ะ
แต่ไม่ทันจริงค่ะ
นครสวรรค์คนหนึ่งเพราะว่าสมองเขาสลบไปเลย คนกระเด็น
คนที่กระเด็นคือนั่งท้ายใช่ไหมครับใช่ครับ
แล้วคนขับเป็นอะไรไหมครับคนขับก็หัวกระแทกกระจกสมองบวม
แล้วก็อีกคนนึงก็ข้อเท้าแตกกำลังเข้าเฝือกอยู่ครับ
ส่วนอีกคนนึงถลอกนิดหน่อยไม่เป็นไรมากครับ
นี่ค่ะคือทางด้านสามีของคนขับกระบะคันสีเทาเนี่ยนะคะครับ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องไปดูนะว่ากล้องวงจรปิด
สองมุมที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยยังมีมุมอื่นอีกไหม
แล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่อันนี้ตำรวจสภ.ตาคลีต้องเร่งพิสูจน์นะคะ
แล้วต้องไปตรวจร่างกายด้วยคนขับรถบัสเป็นเพราะสุขภาพ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าถามว่าสภาพรถบัส

เพราะว่ารถบัสนี้มันเป็นระบบเบรกโดยใช้ลม
ไม่ใช่เบรกแบบใช้น้ำมันนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดเกิดปัญหาเรื่องเบรกเนี่ย
รถจะถูกล็อกหยุดวิ่งทันที
งั้นเดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุต่อว่า